อีกหนึ่งที่อีกหนึ่งตำนานกรอบเหมือนกัน

วันนี้จะพาไปกินกล้วยทอดที่หลาย ๆ คนยกให้เป็นอันดับหนึ่งกัน
ร้านนี้ชื่อว่ากล้วยทอดแม่จงดีตลาดหัวกุญแจ

กล้วยของเขาก็จะคัดมันเป็นกล้วยที่เกือบจะสุกแล้ว
จะทำให้เนื้อกล้วยอะไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ออกหวานนิดๆ
ทุกคนดูเขาทอดสีน้ำมันใสมาก

หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะเอาไปพักไว้อีกแป๊บนึง
ตอนที่เขาพักกล้วยเนี่ยเขาจะเอามาผึ่งพัดลมไว้
ซึ่งจากนั้นก็จะได้กล้วยทอดที่สีเหลืองทองอร่ามน่ากินแบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่
นี่ก็กรอบแต่ไม่ต้องฝันแตกหรอกนะ
กรอบอร่อยกำลังดีคุณผู้ชมฮะ
เขาบอกว่าเป็นร้านกล้วยทอดยืนหนึ่งของชนบุรี โอ้โห

ถูกต้องฮะโอ้โหร้านนี้ชื่อว่าร้านกล้วยทอดแม่จงดี
อยู่แถวตลาดหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เปิดขายมานานตั้งสามสิบปีแล้วนะ
เขาบอกว่ากล้วยทอดของเขาเนี่ยไม่ธรรมดา
เรียกได้ว่าน้ำมันของเขาก็เชื่อถือไว้ใจได้
มันใส น่ากินน่าทานเขาว่าอย่างนั้นและเคล็ดลับที่ทำให้แป้งของร้านนี้กรอบมาก

อารมณ์เหมือนไป สะบัดสะบัดสะบัดน้ำมันออกไง
ให้มันแห้ง มันจะกรอบอร่อยขายอยู่ที่ชิ้นนะห้าชิ้นนะ
ชิ้นยี่สิบบาทโอ้โหบอกเลยว่าดีมาก
และอย่างที่ดูคอมเมนต์กับคลิปนี้นะ
เขาบอกว่าหลายคนเคยไปกินกินตั้งแต่เด็กบางคนกินหน้ากระทะเลย

ค่ะ เป่านิดนึงเถอะเพราะคุณ เออมันจะลวกปากเอาซะ
งั้นไปลองความอร่อยกันได้นะคุณผู้ชมนะกับร้านกล้วยทอดแม่จงดี
ยังไงซะขอขอบคุณภาพนี้ด้วยที่อุตส่าห์ไปรีวิวให้กับเรานะครับค่ะ
อืมชื่อยาวชื่อยาวแต่ตามไปดูแล้วกัน
ตอนแรกนึกว่าอยู่กรุงเทพจะได้ไปหาซื้อทานแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัด
บุรีก็มีโอกาสถ้าไปเที่ยวลองแวะไปทานกันดูนะครับ
กล้วยมีมันนั่นด้วยมีหลากหลายทีเดียว ใช่แล้วล่ะครับ